เมื่อสักครู่นี้น้ำท่วมเต็มพื้นผิวถนนเลยนะคะ
เพราะว่าเจ้าอิทธิพลของพายุคมปาซุเนี่ย
แผ่กระจายไปหลายจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคอีสาน

คุณผู้ชมไปดูนะคะเพราะว่าน้ำป่าจากเทือกเขาภูเขียวภูหยวกเนี่ย
หลากลงมาในพื้นที่เศรษฐกิจกลางตัวอำเภอภูเขียวนะคะ
เดือดร้อนมากเลยนะคะเสียหายอย่างหนักด้วย

ข้างเคียงน้ำในใจ รั้นซ่อนเก็บ เลิกดิน ออกหน้าต่างออกมา
เนี่ย ผมไปเฮือง ผมดับนอกกาย โอ้ยก็เสียงมาจังไหน มาลาดเลย
นี่ค่ะถึงบอกว่าไปไหนให้เช็คเส้นทางก่อน

ทิ้งรถเลยเพราะว่ารถคันนี้มาจากนอกพื้นที่ไงคะ

แล้วเป็นเหตุระทึกอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณสืบสกุลคุณทัศนัย
เขาเนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนศาลทีนี้พอขับรถผ่านชุมชนในเขตเทศบาลตำบลภูเขียว
ปรากฏว่าไปเจอกับกระแสน้ำป่าไหลแรงค่ะ แล้วก็ท่วมสูงมากค่ะ
อาทิตย์นี้จะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ไหวแล้ว
รถรอยเคว้งเลยนะฮะ รอยเคว้งอยู่ตรงนั้นคันเดียวนะคะ
เพราะว่าถูกน้ำป่าซัดลอยไปติดกับเสาไฟฟ้า
สุดท้ายชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีออกมาช่วยนะคะ
แล้วก็ช่วยคนขับรถออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ

รถเก่งเนี่ยสุดท้ายเขาปล่อยไปตามกระแสน้ำนะคะ
เอาชีวิตก่อนใช่ปล่อยไปก่อน

แล้วเดี๋ยวรถเนี่ยตามไปซ่อมแซมทีหลังนะคะ ครับ
อะไปตรวจสอบถนนในตัวอำเภอภูเขียวกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยดูสินี่พื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองเขาเลยนะคะ
ขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันโอละหมานเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ดูสิรถเนี่ยรถยนต์ขึ้นไปจอดอยู่บนฟุตบาทแบบนั้นเลยนะคะครับ
จะได้ปลอดภัย โอ้แรงแรง ดูกระแสน้ำสิฮะ
งานต่างกู้ภัยก็ช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายสิ่งของค่ะ
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเนี่ยนะน้ำป่าเนี่ยนะมาเนี่ยถือเป็นครั้งที่สองแล้วในรอบเดือนนี้
หนักสุดเลยนะคะในรอบสิบปี
ถนนหลายสายในตัวเมืองตัวอำเภอเนี่ยถูกตัดขาดไปแล้วค่ะ
ชาวบ้านตอนนี้ หนึ่งพัน ครอบครัวในตัวอำเภอภูเขียว
เดือดร้อนอย่างหนักค่ะ ดังนี้
ดังนั้นนะฮะเตือนกันไว้ก่อนแบบนี้เลยนะครับ
บ้านเรามีทั้งร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับ

หรือว่ามรสุมประจำฤดูของภาคใต้เนี่ย
เขายังอยู่แม้ว่ากำลังจะอ่อนลงแล้วก็ตามนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลทำให้เหนืออีสานฝนน้อยลง
แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะอีสานล่าง
ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและตะวันออกนะครับ
เหนือร้อยละสามสิบนะฮะอีสานร้อยละหก
ภาคกลางก็ร้อยละหกสิบภาคใต้เนี่ยร้อยละหกสิบนะครับ
ภาคตะวันออกร้อยละเจ็ดสิบแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ถามว่ามีฝนไหมมีอยู่ฮะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ ใช่ครับ